คุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลนะคะ
ก็ได้ร่วมกับภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงสถาบันการศึกษาค่ะ
จัดงานมหากรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลขึ้นนะคะ
เพื่อส่งเสริมให้ประเทศนั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวและพัฒนานวัตกรรมแนวคิดเพื่อผู้สูงวัย
นายกฤษณะละไลประธานมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล
กล่าวถึงการจัดงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมเพื่อสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยค่ะต้องการแสดงนวัตกรรมผลงานใหม่ๆ
รวมไปถึงแนวคิดการออกแบบที่สร้างสรรค์เช่นทางด้านระบบขนส่งมวลชน
การบริหารข้อมูลข่าวสารและการบริการสาธารณะ
เพื่อให้ทุกอย่างนี้เป็นมาตรฐานสากล
กลุ่มเป้าหมายเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สูงอายุผู้ทุกพลภาพ
สตรีมีครรภ์และเด็กเล็กในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ
ร่วมกันขับเคลื่อนเดินหน้าประเทศไทยไปสู่ความเป็นเมืองท่องเที่ยว
ที่ทุกคนทุกเพศทุกวัยและโดยเฉพาะทุกสภาพร่างกายเข้าถึงเที่ยวได้
ทั่วทุกหนทุกแห่งโดยสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียม
นี่ก็คือหัวใจสำคัญของการจัดงานและเป็นที่มาของงานมหากรรมอารยสถาปัตย์

นวัตกรรมนี้นะคะเป็นการเตรียมพร้อมรองรับสังคมผู้สูงอายุ
และส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคลดปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมค่ะ
รวมไปถึงเป็นเวทีกลางพบปะแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีที่หลากหลาย
อย่างเช่นการออกแบบที่อยู่อาศัยและหุ่นยนต์ดินสอด้วย
ในงานมหากรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมเพื่อสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลนี้นะคะ
ก็จะมีกิจกรรมการออกร้านสินค้าที่ผลิตออกแบบและจำหน่ายโดยคนพิการนะคะ
รวมถึงกิจกรรมแปลอักษรของมนุษย์ล้อกว่า ห้าร้อย คน
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
รวมถึงการแสดงที่สุดยอดนวัตกรรมเพื่อสุขภาพคนทั้งมวล
จากกลุ่มประเทศอาเซียนและมหาวิทยาลัยต่างกว่า ยี่สิบ สถาบันค่ะ
งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึง สาม ธันวาคม
ที่ฮอลล์หก Impact เมืองทองธานีค่ะ ครับ